คุณผู้ชมคะที่จังหวัดแพร่ค่ะเจ้านายกับลูกน้องดื่มเหล้าด้วยกันนะคะครับ ครับ
ดื่มเหล้าด้วยกันพอเริ่มเมาคุยกันเรื่องอะไรไม่คุยคุยการเมือง
โอ้โห ครับ คุยการเมืองค่ะ แล้วคงแบบไม่ไม่เข้าหูกันทะเลาะกันอะไรแบบเนี้ย
ฝ่ายลูกน้องเนี่ยไปคว้ามีดมาแทงเจ้านายนอนจมกองเลือดจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ ตำรวจสภพระธาตุช่อแฮกู้ภัยก ครับ
ไปช่วยปั๊มหัวใจนายเอกพลชิวพักดีอายุสามสิบสามเป็นผู้รับเหมางานทำฝ้าเพดานถูกเพื่อนร่วมวงเล่าเอามีดแทงสองแผลกลางอก
ใต้ราวนมด้วยนะคะอาการหนักอะค่ะเลือดไหลเต็มเลย
ทุกคนก็ตกใจ ก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลแพร่

ห้องเช่าอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนะคะ
มีมีดปอกผลไม้ด้ามสีเหลืองอะค่ะ
ยาวสักประมาณยี่สิบเซนติเมตรตกอยู่
สภาพคือมีดหลุดออกจากด้ามแบบนี้ค่ะ ครับ
มีดหักงอเลยเห็นไหมคะ

คนก่อเหตุคือนายอนันต์ไกรยศอายุสี่สิบห้า

ออสเองก็นอนอยู่ในมุ้งใกล้กับที่เกิดเหตุ

เขาดื่มกันตั้งแต่ตอนเลิกงานตอนเย็น
พอเมาคุยกันเสียงดังมากตามภาษาคนเมาอะค่ะ
ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะทะเลาะอะไรกัน
ไปสักพักนายเอกพลคนเจ็บล้มไปกับพื้น
นายอนันต์เตะซ้ำเข้าที่ตัวอีกรอบนึงแล้วเดินออกไป
ตัวเองก็เลยออกมาดูเห็นว่านายเอกพลเลือดไหลเต็มเลยค่ะ
รีบไปตามแฟนของคนเจ็บแล้วก็รีบแจ้งตำรวจ
นายสุบันอายุห้าสิบสามลุงของคนเจ็บบอกว่าทั้งคู่ดื่มกันจนเมา
แล้วคุยเรื่องอะไรไม่คุยดันคุยการเมือง
คือคู่นี้เขาชอบคุยเรื่องการเมืองกันอยู่แล้วนะคะ
แต่คุยตอนเมาเนี่ยสิคะแล้วคุยคาดว่าคุยการเมืองระดับประเทศ
คุยการเมืองระดับโลกแล้วคงกดดัน
แล้วอาจจะมีความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกันอยู่กันคนละฝักคนละฝ่าย
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงพูดกันในวงเล่าประมาณว่า
มึงจะอะไรกันนักหนาอย่างนี้ค่ะ
แล้วนายอนันต์ก็เลยแทงนายเอกพลนะคะ
ใครเป็นสีไหนใครเป็นสีไหนครับพี่พอจะจับได้ไหม

แล้วก็บอกว่าไม่ได้ยินว่าเขาทะเลาะอะไรกัน
ห้องอยู่ใกล้นั่นแหละแต่ไม่ได้ยิน
ก่อนจะเกิดเหตุได้เห็นนายอนันต์
ไม่พูดไม่จาเข้ามาในครัวแล้วเดินออกไป

ออสรีบมาบอกว่าสามีโดนแทงค่ะ
ก็คุยกันปกติ แล้วอยู่ก็เงียบไปแล้วพี่คนนั้นเขาก็เดินเข้าไปเอามีดในห้องที่เรานอนอะเพราะว่า เราทำกินอยู่ห้องเดียวไงเลี้ยงลูกน้องหมดทุกคนอะ
ก็เดินเข้าไปหยิบแต่เราไม่รู้ว่าเขาไปหยิบมีด ไปถึงเขามาแทง ใช่เราได้ยินแต่เสียงแฟนบอกว่าพี่นันเลือดออกก็เลยลุกวิ่งมาดู
ก็ไปจับได้หลังเกิดเหตุตอนกำลังโบกรถ

อนันต์รับสารภาพว่าคุยกันเรื่องการเมืองจริงแล้วเห็นต่าง
คนละฝักคนละฝ่ายก็เลยไปหยิบมีดออกมา
ไว้ข้างหลังก่อนนะคะยังไม่ทันลงมือ
นายเอกพลพูดการเมืองอีกรอบนึง
แล้วก็ล้อเล่นกันแบบเล่นแรงตบหัวแหย่งมือถือไปเปิดเพลง
หลายอย่าง สุดท้ายเลยไม่ไหวเอามีดแทงไปสองแผล
โดนจับก็ไปชี้จุดนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ ครับ